คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่ดูแล้วน่าสลดใจมากนะคะ

คือนอนเฝ้าศพของลูกชายที่ป่วยติดเตียงเนี่ย
สามวันแล้วนะคะคือเสียชีวิตไปสามวันแล้ว
แต่ไม่ยอมแจ้งตำรวจนะคะเพราะว่าทั้งกลัวติดเชื้อโควิดด้วย
แล้วก็มีความเชื่อว่าตายแล้วอาจจะฟื้นขึ้นมาได้
ก็เลยไม่ยอมไปแจ้งความนะคะทีนี้กลิ่นศพมันก็เหม็นเน่าตลบอบอวน
เจ้าของห้องพักก็เลยต้องแจ้งตำรวจมาบุกห้องเปิดดูเลยค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งที่ชุมชนเสือขบอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
ตำรวจสภสระบุรีได้รับแจ้งเหตุให้ไปตรวจสอบห้องเช่าที่มีกลิ่นเหม็นเน่านะคะ
แล้วก็รบกวนผู้อยู่อาศัยข้างเคียงค่ะ
ผู้ที่แจ้งบอกว่าในห้องนี้เหมือนมีอะไรตายเลยคือกลิ่นเหม็นมาก
แต่ผู้เช่าห้องไม่ยอมให้เข้าก็เลยต้องแจ้งตำรวจให้ไปตรวจสอบนะคะ
พอไปถึงที่เกิดเหตุตำรวจพบกับนางพุทธินันสดมณีอายุห้าสิบปี
ชาวจังหวัดสมุทรประการเป็นคนเช่าห้องนี้รอตำรวจอยู่ค่ะ
ตำรวจต้องเกลี้ยกล่อมกว่า ยี่สิบ นาทีจึงยอมเปิดห้องให้เข้าไป
พอเจ้าหน้าที่เข้าไปที่ชั้นล่างค่ะโอ้โหกลิ่นเหม็นคละคลุ้งมาทั่วเลยนะคะ
เปิดเข้าไปเนี่ยพังงะเลยเพราะว่าเจอศพค่ะ
เป็นศพของลูกชายเธอเองวัยยี่สิบเอ็ดปีนะคะ
นอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงเหล็กเนี่ยนานมาร่วมสามวันแล้วค่ะ
นางพุทธินันเล่าทั้งน้ำตาบอกว่าลูกชายเธอเป็นโรคหัวใจตั้งแต่เล็ก
หลังได้รับการผ่าตัดหัวใจเมื่อหกปีที่แล้วกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงเดินไม่ได้ขาลีบ
และยังเป็นแผลกดทับด้านหลังจนกระทั่งเสียชีวิตเมื่อวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมา
ระหว่างนั้นเธอก็ยังดูแลลูกไม่เคยห่างคอยเช็ดตัวทำความสะอาดให้ตลอดนะคะ
สาเหตุที่ไม่ยอมไปแจ้งตำรวจเป็นเพราะคิดว่าลูกชายยังอยู่
ไม่อยากเสียลูกไปค่ะเพราะเธอเองก็เลิกกับสามีตั้งแต่ลูกอายุได้สองขวบ
ตอนนี้ก็เลยเหลือกันอยู่แค่สองคนแม่ลูกเท่านี้นะคะ ฟังเสียงของแม่ผู้เสียชีวิตนะคะ ไม่คิดว่าเขาตายด้วย นอนเนี่ยเหมือนเหมือนเขานอนคนธรรมดา
ใช่ไหม อืม ค่ะ เขาเพิ่งมามาอื่นมาบวมวันนี้ค่ะ ตอนแรกๆเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรสภาพเขาก็ยังดีคิดให้เขาไป สวรรค์น่ะ เขาไม่ได้ทำความผิดบาปอะไร
ส่วนนายอำพลกาญจนบรรจงค่ะที่เช่าห้องติดกันเนี่ย
บอกว่านางพุทธินันเช่าห้องนี้มาประมาณหนึ่งปีปกติก็ไม่ค่อยสูงสิงกับใครอยู่แล้ว
แต่ทีนี้จู่ตัวเขาเองเนี่ยค่ะคืออยู่ห้องติดกันไงมันก็เริ่มได้กลิ่นเหม็นออกมานะคะ
ก็เลยต้องหนีไปนอนกับเพื่อนทีนี้กลับมายิ่งเหม็นหนักขึ้นไปอีก
ก็เลยขอนางพุทธินันเข้าไปดูว่ามีอะไรตายในห้องไหมแต่นางพุทธินันไม่ยอมค่ะ
ในที่สุดเขาเลยต้องไปแจ้งเจ้าของห้องเช่าว่าให้มาดูหน่อย
จนกระทั่งเจ้าของห้องเช่าก็แจ้งกับตำรวจให้มาตรวจสอบจนพบศพของลูกชายนางพุทธินันที่ตายมาแล้วสามวันนะคะ
นางพุทธินันเนี่ยเคยตกเป็นข่าวมาแล้วช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครั้งหนึ่งที่จังหวัดนครนายกค่ะ
ตอนนั้นเธอเช่าบ้านเปิดเป็นสำนักรักษาผู้ป่วยอมพลึกด้วยการสวดมนต์
แต่มีลูกค้าสูงอายุเกิดอุบัติเหตุล้มเสียชีวิตเลยทำให้เธอและลูกศิษย์อีกสองคนเนี่ยนอนเฝ้าศพนานนับสิบวัน
เพราะมีความเชื่อว่าคนตายแล้วสามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ค่ะ